ลุงลุงจะมาดูคลิปโป๊แบบนี้ไม่ได้นะ
ทำไม เพราะอะไรรู้ไหมลุงกำลังขับรถสองแถวรับส่งผู้โดยสารอยู่นะ

คนบนรถสองแถวที่อยู่นั่งข้างหลังเนี่ยเป็นเด็กนักเรียนเนี่ย
จดจ้องมองไปเอ๊ะลุงลุงเล่นโทรศัพท์มือถือ
ไม่ได้เล่นมือถือปกติดูคลิปโป๊ไปด้วยขับรถไปด้วย

โอ้โหเนี่ยคนที่นั่งอยู่ท้ายรถสองแถวเป็นเด็กนักเรียนทั้งนั้นเลยคุณ
เด็กนักเรียนหญิงนักเรียนชายเห็นลุงคนขับรถสองแถว
คันนี้อายุประมาณสักห้าสิบปีขับรถไปเปิดดูคลิปโป๊ไปตลอดทาง
แล้วก็ยังวางมือถือไว้บนพวงมาลัยแบบนี้
โอ้ย คุณดิฉันน่ะวางมือถือเหมือนกันนะลักษณะใครนี้ถ้ามันมีที่วาง
แต่ดูข่าวดูนั่นดูนี่ไม่ใช่ดูคลิป
แต่ต้องระวังคุณอย่าเพิ่งไปเสียสมาธิกับการดูอะไรแบบนี้นะฮะ
โดยเฉพาะไอ้คลิปโป๊แล้วมาเปิดดูตอนนี้มันไม่ใช่ที่
บนรถข้างหลังก็มีนักเรียนหญิงสองคนนักเรียนชายอีกสี่คนนะครับ
แล้วนักเรียนชายเขาเลยแอบถ่ายคลิปนี้ไว้

แค่คุณไม่ได้เช็ดแค่นั้นเองแต่เด็กก็มองเห็น
เหตุการณ์บนถนนกลางเมืองฉะเชิงเซา
เมื่อวันที่สิบกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ
ผู้สื่อข่าวได้รับคลิปนี้จากนักเรียนชาย
ชั้นปวสสองอายุสิบเก้าปี
เล่าให้ฟังบอกผมเห็นกับตาเลยครับ

ผมสะกิดบอกเพื่อนผู้หญิงให้รู้ตัว

ตอนหลังก็เลยมาพิสูจน์อีก

ทีนี้ถ่ายคลิปเอาไว้เป็นหลักฐานชัดเจนเลยนะครับ
โดยน้องนักศึกษามีหลักฐานชัดเจนทั้งคลิปวีดีโอ
ป้ายทะเบียนรถชื่อสกุลคนขับเลย
และสังเกตว่าบริเวณที่นั่งข้างคนขับ
มีขยะกองอยู่จำนวนมากภายในรถนะฮะ
คล้ายว่าเอ๊ะไม่ปกติแล้วนะครับ
แล้วไม่มีผู้โดยสารนั่งอยู่ข้าง

ลุงคนขับขับผ่านหน้าโรงเรียน

คือลุงดูคลิปโป๊ไปก็ไม่รู้ว่า
จะไปทำอนาจารย์เด็กนักเรียนหญิงหรือเปล่า

เตือนภัยสังคมนะครับ
ผมไม่ได้เก็บหลักฐานไว้ผมก็คิดว่าคงดูแค่ช่วงแป๊บนึงเพราะตอนนั้นเป็นช่วงหกโมงแล้วเขาคงกลับบ้านเรียบร้อยแล้ว แล้วพอหลังเมื่อวานผมกับเพื่อนผู้หญิงคนนึง ได้เดินขึ้นรถไป ผมก็รู้แล้วว่าเป็นรถคันเดิมผมก็เลยบอกเพื่อนว่าเนี่ยคันนี้อีกแล้วนะ

จนขึ้นรถไปผมก็บอกเพื่อนว่าเนี่ยเห็นไหมดูอีกแล้ว
เพื่อนผมก็เชื่อแล้วก็ถ่ายคลิปเก็บไว้เป็นหลักฐาน
นี่ครับคุณผู้ชมฮะก็ต้องพิจารณานะ
คือเป็นคนขับรถโดยสารด้วย
สองกฎหมายเรื่องการใช้โทรศัพท์ในรถด้วย

และสี่กลัวไปทำอนาจารย์ถ้าลุงมีอารมณ์อะไรขึ้นมาเนี่ยนะฮะ
ไม่ได้นะต้องไปตรวจสอบเลยนะคะ